ไปจิบกาแฟ บรรยากาศดีๆวิวเป็นทุ่งนา จิบกาแฟ
สวยงามเหมือนภาพวาดเลยค่ะคุณแล้วที่สำคัญราคากาแฟเขาก็ไม่แพง
มาที่นี่เลยร้านเย็นเล่าเช้ากาแฟ ชื่อร้านเก๋ไก่นะคุณนะ โอ้โอ
ครับ ร้านตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ
ใครที่กำลังจะผ่านไปหรือใครที่มีโอกาสไปจังหวัดพยาว
แวะไปเลยในพื้นที่บ้านต่อมแวะร้านนี้สักหน่อยนึง
เพราะว่าอย่างที่บอกเลยคุณค่ะร้านนี้เป็นร้านกาแฟที่ราคาเนี่ย
หลักสิบนะกาแฟแต่วิวสิคะหลักล้านไปแล้วค่ะ
คุณดูบรรยากาศซะก่อนบรรยากาศที่นี่เขาจะตกแต่งในสไตล์แบบ
อะไรนะ ลิ้นคุณเป็นอะไรอะ อ๋อเหรอ โมเดิร์น ลิ้นเป็นภาษาอังกฤษ โมเดิร์น
เป็นแบบว่าเป็นแบบสวยงามหน่อย ใช่แล้วร่วมสมัยหน่อย สมัยนะ
แล้วก็ร้านนี้ถึงแม้จะตกแต่งแบบโมเดิร์นโมเดิร์นแบบนี้
แต่มันอยู่กลางท้องทุ่งนาเลยนะคะคุณผู้ชมนั่งด้านนอกเนี่ย
คุณจะมองเห็นวิวทุ่งนาแบบไกลสุดลูกหูลูกตาตัดกับภูเขาสูงสูง
และขอบฟ้าสีฟ้าโอ้ยสวยจริงแล้วคุณก็จะเห็นรวงข้าวโบก
พลิ้วปลิวสวัยสวยงามมากมาก คุณขาไม่ไปไม่ได้แล้วค่ะ
วิวข้างหลังหลักล้านแบบนี้ไปนั่งถ่ายรูปรูปเดียวกาแฟหนึ่งแก้วก็ฟินแล้ว
เนี่ยค่ะเหตุผลนี้ที่นี่จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟที่เรามาแนะนำ
บอกเลยว่าไม่ควรพลาดแก่การตามมาเช็คอินเป็นอย่างยิ่งนะจ๊ะ
สำหรับใครดูแล้วเตรียมตัวที่จะตามไปสัมผัสบรรยากาศฟิน
พร้อมจิบกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยแล้วอยากจะบอกต่ออีกนิดนึง
บอกว่าถ้ามาช่วงเช้าเนี่ยคุณจะได้บรรยากาศแบบหนึ่ง
แต่ถ้าคุณมาช่วงเย็นคุณก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึง
ก็คือเห็นพระอาทิตย์ตกลับยอดดอยหนอกไปโอ้โห
บอกเลยร้านเขาเปิดให้บริการทุกวันนะอย่างที่บอกว่าร้านเขามีชื่อร้านเก๋ว่า
ร้านเย็นเล่าเช้ากาแฟ คุณมาได้ตลอดเวลาเช้าหรือเย็นก็มา ได้ ครับ อืม
บรรยากาศมันแตกต่างกันแสงที่ถ่ายภาพออกมาก็จะต่างกัน
สวยคนละแบบเพราะฉะนั้นแล้วไปได้ตลอดเวลาเลยแต่ว่าไปแล้วนั้นก็ส่งรูปมาอวดกันด้วยนะคะ
ดีมาก อย่าลืมส่งรูปกันมาใน เฟซบุ๊กแฟนเพจตลอดข่าวกันด้วยนะครับเราจะเข้าไปดูในนั้นด้วย จริง